ส่วนเกมฟุตบอลไทยลีกมาดูกันหน่อยทีมใหญ่

ดูการนี้ไม่ดีเลยครับเมืองทองยูเนเต็ด

ที่หกของไทยลีก นัดนี้เมืองทองก็ปรับนะครับ
โปรแกรมไปเยือนก่อนนะครับอย่างที่ทราบกัน
เพราะว่าสนามเนี่ยมีใช้ติดกิจกรรมนะครับ
แล้วไปถึงเนี่ยก็โดนเลยครับนาทีสิบสาม
เจ้าบ้านนำหนึ่งศูนย์ชัยนาชัดชัยคุ้มพยานะครับ
เปิดเข้าไปให้กับชาตรีรัตนวงศ์ครับบ่งเข้าไป
และอีกสี่นาทีชัยนาธหนีเป็นสองศูนย์
อีโฮจ่ายฟรีคลิกพลาดนะครับเจ้าบ้านสวนกลับ
แล้วก็ยิง เรคาโดซานโตนะครับดึงจังหวะ
รอให้กับชัดชัยเติมขึ้นมา
ยิงเสียบเสาแรก สองศูนย์ ครับครึ่งแรก
ชัยนาธนำ บรรยากาศที่เขาพลอง

จากนั้นชัยนาธมาได้อีกหนึ่งลูกดูสิครับโอ้โหลูกนี้ครับ
ดังวันลำไม่ไหวจริงครับ
ลูกยิงไกลของสุภพรวงเชียงคำนะครับนักเตะทีมชาติลาว
ตัวสำรองกดเต็มข้อนอกกรอบเลยครับ
ครับชัยนาธชนะเมืองทองไปครับ
คว้าชัยนัดแรกของฤดูกาลครับนกใหญ่พิฆาต
ส่วนเมืองทองนั้นแพ้เป็นนัดที่สี่หล่นไปอยู่รองบ๊วยแล้วนะครับ

อันดับสี่เปิดบ้านเจอกับชนบุรีอันดับสิบห้า

บุกมาเยือนทางแบงคอกแล้วก็นำก่อนด้วยครับ
ไปฉลับเอเวอร์ตันกอนซาเวสเข้าไป
จากนั้นสถานการณ์ของเจ้าถิ่นไม่ดีเพราะโดนอีกแล้วครับ
โอ้โห สองศูนย์ครับพานุพงศ์พลซานะครับ
กดบอลไปฉลับพิรพัฒน์โนชยา
จากนั้นกลับมาครึ่งหลังสามนาทีแบงคอกไล่มาครับ

จากจุดโทษนะครับที่คิมคยองมินนะครับ
ลูกทีมของมาโน่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่ว่าชนบุรีครับ
นาทีห้าสิบสามดูความแน่นอนของลูเคียนครับ
ยิงลูกที่สองของตัวเอง ชลบุรีหนี สามหนึ่ง
และอาทิตย์เจ็ดสิบสี่แบงคอกครับไล่มาสองต่อสามครับ
สรวัตรเดชมิตรเปิดเข้าไปให้กับทางไม้ฮาเวน่าตัวสำรองครับ

จากนั้นแบงคอกเกิดจุดเปลี่ยนนะครับ
มาเหลือสิบคนนาทีเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อสรวัตรไปทำแฮนด์บอลบนเส้นประตูครับ
โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในช็อตนี้ไป
และหลังจากผู้เล่นมากกว่าครับนาทีเจ็ดสิบเก้าชล
มาได้ประตูย้ำชัยชนะนะครับจากซีทูอ่องตัวสำรองครับ

คู่ของบุรีรำครับจ่าฝูงแล้วก็แชมป์เก่า
เจอกับเชียงรายยูเนเต็ดนะครับ
ปรากฏว่าคู่นี้เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับเชียงรายเหลือสิบคนนะครับ
ในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายครับเมื่ออียองแรถูกไล่ออก
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าบ้านก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนบุรีรัมย์ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อครับ
คะแนนเท่าเดิม แต้มเท่ากับพีทีประจวบ
แต่ว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่า ผลในคู่ที่เหลือครับสุพรรณบุรีครับ แพ้ให้กับเชียงใหม่ไปหนึ่งต่อสองการท่าเรือเปิดบ้านชนะตราดไป สี่หนึ่ง พี ที ที ระยองเสมอกับสุโขทัยไป ศูนย์ศูนย์ สมุทรปราการซิตี้เอาชนะราชบุรีไป สองหนึ่ง แล้วก็ พี ที ประจวบนะครับเอาชนะนครราชสีมาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ